ที่เขาเป็นธาตุของยาบ้าเป็นชาวนครพนมคุ้มครั่ง

ปืนขึ้นมาจะยิงขาผู้ชายคนนั้น
ปืนชุลมุนสุดท้ายปืนลั่นโดนคนคุ้มครั่ง
เสียชีวิตเลยครับตำรวจภูทรโนนสวรรค์ที่นครพนมนะฮะ
เข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์ชายคุ้มครั่งถูกยิงเสียชีวิตนะฮะ
แล้วก็มีตำรวจถูกฟันบาดเจ็บด้วยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บริเวณถนนสาธารณะ
ใกล้กันกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านคอช่วงบ่ายของเมื่อวาน
เมืองต้นเนี่ยผู้เสียชีวิตคือนายลำเภยจำปาอายุสี่สิบแปดปีนะครับ
คนเจ็บคือร้อยตำรวจโทวิจิตบางปราเป็นรองสารวัตรสืบสวนสอบสวนสพโพนสวรรค์
ถูกฟันด้วยอ่าถูกฟันด้วยมีดเข้าที่ศีรษะสองแผลแล้วก็แขนซ้ายสองแผลอาการก็สาหัสเลยนะฮะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลครับนะฮะแล้วก็มีอาการกระโหลกศีรษะร้าวด้วย
ในที่เกิดเหตุเนี่ยพบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มคว่ำอยู่แล้วก็มีมีดพระเปื้อนเลือดตกอยู่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมด
จากการสอบสวนนางทองคำเคนโสมอายุห้าสิบหกปีซึ่งเป็นพี่สาวของผู้ตายก็บอกว่า ก่อนเกิดเหตุเนี่ย
น้องชายเนี่ยขี่รถมารถจักรยานยนต์มาที่บ้านมาขอเงินหนึ่งร้อยบาทไปซื้อยาบ้ามาเสพ
แต่ว่าในบ้านเนี่ยญาติญาติก็มีเงินไม่พอนะฮะน้องชายก็เลยไม่ได้เจอเธอนะฮะแล้วก็ไม่ได้เงินไปแล้วก็คุ้มครั่งอารวาส
หลานสาวโทรมาบอกนะฮะระหว่างที่เธอกำลังจะกลับบ้านมาจากจังหวัดสกลนครก็เลยให้แจ้งตำรวจเข้าไประงับเหตุซะก่อน นะฮะ
ก่อนหน้านี้น้องชายเคยอารวาสมาแล้วเพราะว่าขู่ขอเงินไปซื้อยาบ้ามาแล้ว สี่ห้า ครั้งถ้าเกิดไม่ได้เงินก็จะอารวาสแบบนี้พังบ้านพังอะไรไปนะครับ
เขาใช้ไม้งามเหล็กเข้าไประงับเหตุตามยุทธวิธีนะฮะไปดันรถจักรยานยนต์นะฮะ

ถูกนายลำเภยใช้มีดฟันหลายทีเลยจนบาดเจ็บสาหัส
แต่ทางด้านของตำรวจเองก็ยังกัดฟันสู้
ลำเภยวิ่งหนีตำรวจก็เลยเอาปืนขึ้นมา
ยิงที่ขาลำเภยอยากจะให้หยุด
แล้วก็พยายามมีการยื้อแย่งปืนกันสุดท้ายต่อสู้จะต่อสู้กันจนกระทั่งปืนมันลั่นเข้าไปที่บริเวณหน้าอกนะของผู้ชายคุ้มครั่งคนนั้นแล้วก็ทำให้เขาเสียชีวิต
ส่วนตำรวจเองก็บาดเจ็บสาหัสเลยนะครับอะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดอีกแล้วนะครับ ค่ะ